คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวของสัตว์เลี้ยงน่ารักกันหน่อยดีกว่า
ใครที่เป็นธาตุไซไซคืออะไร

มันที่ไหนแล้วมันใช่สัตว์เลี้ยงเหรอคะ โอเค
ตรงนู้นไซก็คือไซบีเรีย
แล้วคุณรู้ไหมสุนัขพันธ์ไซบีเรียนเนี่ย
โอ้โหมันเป็นพันธุ์ที่แบบขี้เล่นแสนสนมาก
แต่ถ้าใครเลี้ยงไซแล้วก็บอกเลยว่าอย่าหาทำแบบนี้
มึงก็ออกมาสิ ตัวสูงกว่าตะกร้าอีก
กระโดดอะกระโดดกระโดดออกมา กระโดดออกมา บ่นอะไร
ตะกะ

โอ้โหน้องว่าไง

โอ้โหมันสูงอะแม่
จริงน้องบ่นอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่ดิฉันคิดว่าเอาจริงนะน้องไซบีเรียน
ตะกล้าแค่นี้ไม่น่าจะทำอะไรน้องได้นะ

แต่ก็ฟังเขาบ่นสิ เออโอ้มันสูงอะแม่มันสูง บ่นว่า
ไม่กล้าโดดกลัวความสูง
แต่ถ้าเกิดว่าไปเจอหลุมเจอน้ำก็คือเล่นเลย
อันนั้นมันสนุกครับแม่มันสนุกมันได้เปียก
แต่ว่าอันนี้คือแค่ตะก้าขวางไว้
มันเตี้ยที่ไหนเรามันสูงนะแม่
เอาลองทำอย่างนี้ลูกเอาขาหน้าเนอะ
เตะปุ๊บ ตะก้ากระเด็น
โอ้เดี๋ยวเจ็บท้องว่าแม่
คุณนี่เข้าใจ ความรู้สึกของไซบีเรียนนะ
ผมเคยเลี้ยงไซปิเลียนที่จังหวัดพิศนุโลกที่บ้านผม

ใช่ก็จะได้รู้ไงว่าผมมีที่มาที่ไป
ที่ผมเข้าใจความรู้สึกของไซบีเรียน
คือคุณเคยคุยกับไซบีเรียนที่บ้าน

ใช่ที่คุยคุยเก่งไม่ค่อยเห่าแต่คุย